พาคุณผู้ชมไปบนท้องถนนกันบ้างค่ะแหมคนขับรถหัวร้อนก็ยังมีทุกวันนะคะ
แต่ว่ารายนี้เนี่ยเขาถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยนะคะเป็นคนขับรถกระบะ
คือคนที่เขาถ่ายเนี่ยเขาขับรถบรรทุก ครับ
ขับรถกระบะมาประกบนะคะแล้วก็มีการต่อว่าด้วยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยคือดูในคลิปปรากฏว่ามีแก้วน้ำวางอยู่ที่หน้ารถคาดว่าน่าจะเป็นของมึนเมา
มันเป็นอย่างของมันมันเมาเหรอมันกินเหล้าด้วยนี่ออย

เสร็จหรือยังเนี่ย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือภรรยาคนขับรถบรรทุกเขานั่งอยู่ข้างคนขับเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้
แล้วเมื่อกี้เราวงไว้เห็นไหมคะมีแก้วน้ำสีเหมือนบางสิ่งบางอย่างวางอยู่ในนั้นคาดว่าน่าจะเป็นแก้วเหล้า
นะคะคือขับมาประกบเปิดกระจกด่า
แล้วก็มีการชูนิ้วใส่ด้วยนะคะตลอดทางเลยเบิ้ลเครื่อง
ปล่อยควันดำเสร็จก็เร่งเครื่องหนีไปเนี่ยเห็นไหมคะ
แก้วน้ำอยู่ที่หน้ารถเขาบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ซอยอ่อนนุษย์หกสิบห้า
ไปจนถึงทางขึ้นสะพานประเวทกรุงเทพเลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่คุณหนูนาค่ะเจ้าของคลิปคลิปนี้
บอกเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนสิบเอ็ดโมง
เธอก็นั่งมากับรถบรรทุกดินของสามีนะคะ
สามีเป็นคนขับมีลูกอยู่ในนั้นด้วยสามคน

เปิดกระจกลงมาตะโกนด่าว่าสามีเธอขับแช่เลนขวา
แต่สามีเธอใจเย็นไม่ตอบโต้ไม่อยากมีเรื่อง
ขับไปถึงสะพานข้ามแยกก็ขึ้นสะพานไป
ส่วนสามีก็แยกไปอีกทางหนึ่งเธอมั่นใจเลยบอกว่า
แก้วในรถที่วางอยู่นั่นคือแก้วเหล้า
แล้วคนขับต้องมีอาการเมาถึงได้ทำแบบนี้

อยากจะโพสต์เพื่อเตือนภัยนะคะ
คือถ้าไปถามวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย

เขาบอกว่าก็อย่างที่คุณหนูนาเล่านั่นแหละ
แล้วก็ปาดหน้าเบิ้ลเครื่องใส่เสียงดัง
แต่ว่ารถบรรทุกไม่ได้ตอบโต้อะไร
เจอแบบนี้บนท้องถนนก็แย่เลยนะคะ